ฟัง
รู้เรื่องไหมอะ ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
น้องมั่วค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ที่ระยองมีตัวตึงที่พัทยามีตัวแตกค่ะ
เออใครที่กะว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลสุดสัปดาห์นี้นะ
โดยเฉพาะฝั่งภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันตราด
อาจจะเจอฝนสักเล็กน้อยนะ
ช่วงนี้ทำไมถึงเจอฝนพื้นที่บริเวณนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง

ลมหนาวที่เข้ามาจากประเทศจีนช่วงนี้กำลังอ่อนค่ะ
พออ่อนตัวลงแบบนี้ได้โอกาสเลยค่ะได้โอกาสของลมฝั่งตะวันออก
พัดพาเอาความชื้นเข้ามา กลายเป็นฝนที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ยังเป็นพื้นที่คล้ายๆเมื่อวานนี้ก็คือภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนสองพื้นที่สามพื้นที่นี้นะคะ
ฝนจะตกได้ตลอดทั้งวันเลยแต่จะหนักเบาสลับกันไป
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งอยากจะขอเตือนค่ะคนในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
วันนี้พอฝนตกลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ยังไม่ใช่หนักจริงนะ
สัปดาห์หน้าฝนภาคใต้จะกลับมาหนักอีกครั้งแหมเป็นห่วงเรื่องของภัยธรรมชาติ
อาจจะตามมาหลังจากที่ฝนตกหนักสะสมต่อเนื่องส่วนคลื่น
คลื่นทั้งสองฝั่งทั้งทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะพอไปได้แต่แม่คลื่นไม่สูง
แต่มีฝนมารบกวนจิตใจนะสิคะ